เอาไปดูพี่เต้ครับ หลังจากคุณโตโน่ ค่ะ
ไหว้เป็นประสบความสำเร็จไปแล้วสำหรับข้ามแม่น้ำโขง
พี่เต้มงคลกิจบอกว่าเดี๋ยวจะไหว้ข้ามเจ้าพระยาบ้าง
จะช่วยเหลือระดมทุนช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยนะครับนะฮะ
วันนี้มีการซ้อมนะซ้อมวันแรกเห็นว่าหอบแฮกเลย วันแรกสองร้อยเมตร พักสามครั้ง เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อย
เพิ่มทีละร้อย เอาทำเป็นเล่นไปนี่ถ้าเขาฟิตจริงๆ

แต่ว่าสองวันแรกมันต้องเหนื่อยอย่างนี้แหละพี่
มันต้องหอบหน่อยเป็นธรรมดา

สอบบัญชีรายชื่อ พักไทยศรีวิรัย
ใช้เวลาช่วงเช้าฟิตร่างกายครับ
สระซ้อมว่ายน้ำเป็นวันแรกที่สโมสรสระว่ายน้ำ
ไหว้ไปกลับระยะทางสี่ร้อยเมตร

นะครับเขาจะไหว้ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
หารายได้ช่วยเหลือผู้ประสบอุทธกภัย ค่ะ
พี่เต้บอกว่ากำหนดการว่ายน้ำข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา
ตั้งใจจะให้เป็นวันที่แปดพฤศจิกายนนี้นะครับ
จะเริ่มจากบริเวณสำนักงานกรมเจ้าท่า
แขวงตลาดน้อยเขตสัมพันธวงศ์กรุงเทพมหานคร
ตั้งเป้ายอดเงินบริจาคอย่างน้อย สามร้อย ล้านบาทฮะ
นี่ยังหอบอยู่เลยค่ะ สี่ร้อยเมตรนะคะ ครับผม
อ่าสี่ร้อยเมตรครับวันแรกวันแรก นะครับ ค่ะ

โอนเงินไปที่สำนักนายกรัฐมนตรี
เงินไปจังหวัดที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม
โอนเงินไปที่มูลนิธิกู้ภัยต่างๆโดยตรงไม่ต้องผ่านเขา
นะแล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวจะทำหนังสือถึงกกตนะครับ
เพื่อขออนุญาตทำกิจกรรมนี้ฮะ
กำหนด หนึ่งร้อยแปดสิบ วันของกกตเนี่ยทำให้
ว่าที่ผู้สมัครพรรคการเมืองหรือผู้สสเนี่ยไม่สามารถช่วยอะไรได้เลย
มันจึงเป็นช่องว่างที่ทำให้พี่น้องประชาชนเดือดร้อนหนักซ้ำไปใหญ่
ตั้งเป้าไว้ไว้ไว้ประมาณวันลอยกระทงด้วยกัน

เพื่อไม่ให้ผิดจริยธรรมของการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
คุณผู้ชมครับ สำหรับ เรื่องที่คุณ เต้จะ ว่ายน้ำ ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย กำหนดแปดสิบ วันของกกต เนี่ย ทำให้ ว่าที่ผู้ สมัคร พรรคการเมือง หรือ
คุณเต้บอก ถามใน ครอบครัว ไม่มี ใคร เห็นด้วย สักคน นะ สสเนี่ยไม่สามารถช่วยอะไรได้เลยมันจึงเป็นช่อง ว่างที่ ทำให้ พี่น้องประชาชนเดือดร้อนหนักซ้ำไปใหญ่
แต่เขาบอกว่าตั้งใจจะทำแล้วก็จะทำ

เขาบอกว่า ถ้าเป็นอะไรไปเนี่ย ครอบครัวอยู่กันได้ไม่ลำบากหรอก
ส่วนยอดบริจาคอันนี้อีกโครงการนะไปดู
หนึ่งคนไหว้หลายคนให้แม้ว่าคุณโตโน่จะว่ายน้ำเสร็จเรียบร้อยไปแล้ว
แต่การรับบริจาคจะเปิดไปถึงสิ้นเดือนนะครับ
ตอนนี้ยอดบริจาคอยู่ที่ หกสิบเจ็ดล้านเก้าแสนแปดหมื่นเก้าพันแปดร้อยแปดสิบสี่ บาทครับ
โอ้โหนะฮะเป็นเงินเยอะจริงครับ
ค่ะ เดี๋ยว แปด พฤศจิกายน รอดูโครงการของคุณเต้อีกหนึ่งโครงการ ครับ